เลยนะคะคุณผู้ชมวันก่อนค่ะคุณจาพนมเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดสุรินท
เพื่อร่วมประกอบประเพณีการทำบุญบำเพ็ญกุศลให้กับคุณพ่อทองดียีรำผู้ล่วงลับ
คุณผู้ชมชมภาพนะคะในภาพเนี่ยมีช้างจำนวนสองเชือก
มาร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้โดยจาพนมและพี่ชายได้ถือรูปภาพและอัฐิของคุณพ่อทองดี
นั่งอยู่บนหลังช้างพร้อมพี่น้องเครือญาติมาร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้อย่างสวยงามค่ะ
โดยได้ตั้งขบวนแห่อัฐิจากที่วัดในหมู่บ้านเคลื่อนขบวนแห่ไปที่บ้านเพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
อุทิศแด่คุณพ่อทองดียีรำตามประเพณีนะคะ พร้อมกันนี้ยังได้นิมนต์พระมาจากสำนักสงฆ์วัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัว
ที่ล้มอีกจำนวนสองเชือกไปพร้อมๆกันด้วยนะคะก่อนจะนำกระดูกช้างไปไว้ที่สุสานช้างภายในวัดป่าอีกด้วยค่ะ
จากก่อนหน้านี้ที่เคยมีข่าวว่า
คุณจาพนมกับคุณพ่อมีปัญหาระหองระแหงนะคะ
แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตของคุณพ่อทองดีเนี่ย
ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้เคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว